รองจากกกตนะครับ แล้วก็ประกาศ สี่ นโยบายเร่งด่วนที่ท่านจะทำก่อนทำเร็วเลย ช่วงเช้าครับนายชัช
ชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ารับหนังสือประกาศรับรองจาก
กรกตเป็นผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ดอย่างเป็นทางการครับ
คือท่านเล่าบอกว่าแม่เนี่ยโทรมาหาตั้งแต่ตีสี่
วยพรให้ตั้งใจทำงานให้ดีเพื่อประชาชนและคนกรุงเทพทุกคนนะฮะ
ส่วนลูกชายนายแสนปิติสิทธิพันธ์ยังไม่ได้โทรหากันนะ
ท่านผู้ว่าชัชชาติขอบคุณนะครับไปถึงคุณศรีสุวรรณจันยาด้วยที่ช่วยตรวจสอบนะครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะฮะวันหลังคงจะได้เจอกันได้พบกัน
จากนั้นนายชัดชาตินะครับถือเลิกสิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที
ก้าวเท้าขวาเข้าสารกาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับที่เสาชิงช้า
ด้วยชุดสูตรสีดำผูกเน็กไทท์สีเขียวเข้มนะฮะ
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ข้าราชการเจ้าหน้าที่กอทม.
ส่งเสียงโบกมือทักทาย

ผู้ว่าชัดชาตินะครับได้ร่วมพิธีส่งมอบงาน
ตำแหน่งผู้ว่ากรทมกับนายขจิต ชัดวานิชนะครับ
ท่านประหลัดกรทมนะครับโดยมีผู้บริหารหัวหน้าส่วนงาน
แล้วก็ท่านภูมิในการเขตทั้งห้าสิบเขตมาร่วมพิธีด้วย
แล้วก็มีการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับเปิดตัวผู้บริหารกทมประกอบด้วย
รองผู้ว่าสี่คนคือรองศาสตราจารย์วิษณุทรัพย์สมพล
นายจักรพันธ์ผิวงาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวท
นายสานนท์หวังสร้างบุญ โดยมีนายพิมุกสิมาโรธ
เป็นเลขานุการผู้ว่ากอทม.
แล้วก็ทีมที่ปรึกษานะครับมีทั้งหมดเก้าคนนะครับ
อาทินายต่อศักดิ์โชธมงคลดรเกษรา ธัญลักษณ์ภาค
แล้วก็พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเป็นต้นนะฮะ
ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานรู้หน้าที่ตัวเอง
ส่วนการลงพื้นที่ขอความร่วมมือข้าราชการนะครับ
ให้มาเฉพาะคนที่จำเป็นหลังจากนี้จะไปทุกเขตแบบสัญจรไม่ต้องมาต้อน
รับนะส่วนนโยบายเร่งด่วนมีสี่เรื่องครับก็คือแก้ปัญหาน้ำท่วมความปลอดภัยบนท้องถนนทางม้าลายหาบเร่แผงลอยแล้วก็การสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับจะเชิญบริษัทกรุงเทพธนาคมเข้ามาพูดคุยด้วย
ส่วนกรณีงบลงทุนของกรุงเทพมหานครเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาท
ท่านผู้ว่าบอกไม่กังวลเพราะว่านโยบาย สองร้อยสิบสี่ ข้อ

โอ้โหเขาบอกเดินหน้าได้เลยครับลองฟังท่านนะฮะ
อาจารย์พูดถึงข้าราชการกทมหน่อยค่ะวันนี้ทุกคนรอฟังอยู่การอ๋อ
ก็ต้องเรียนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานครับ
แล้วก็เราหวังว่าจะเดินไปด้วยกันนะครับ
ก็คงต้องดูแลเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติข้าราชการครับ
เพราะว่าผมทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นกับพี่น้องชาวกรทมนี่แหละครับ

ก็หวังว่าพวกเราพร้อมไหมครับทำงานด้วยกัน
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับตอนนี้พร้อมไหมครับ

เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินไปด้วยกันนะครับ
ขอบคุณมากทุกคนครับเข้าไปด้วยกันครับ
ไม่ให้เรียกนายไม่ให้เรียก

ค่ะ อ่านะฮะส่วนการเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐ

คุณชาติชาติบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่ายังไม่รู้จะคุยอะไร
ขอโฟกัสที่งานท้องถิ่นก่อนหากจะพูดคุยก็จะทำตามลำดับขั้น
โดยจะพบพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก่อน
ทำไมล่ะทำไมต้องไปพบมหาดไทยก่อนมหาดไทยกำกับดูแลกรุงเทพมหานครไงครับ
หลังจากนั้นนะครับผู้ว่าชัดชาตินะครับก็ถ่ายรูปเซลฟี่นะฮะ
กลุ่มนี้เห็นหน้ารู้เลยนะฮะก็ตามทำข่าวกันมา
ตั้งแต่หาเสียงนี่มีเจ้าตายนักข่าวไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมด้วย
แล้วจากนั้นก็เป็นการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ประจำสารวการกรุงเทพมหานครที่ดินแดงนะครับ
แล้วก็ผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่สวนเบนจักิติเลยนะคะ

แล้วก็เดินหน้านโยบายปลูกต้นไม้ล้านต้น
สร้างพื้นที่สีเขียวแล้วก็กำแพงกรองฝุ่นทั่วเมืองครับ
นักข่าวบอกว่าโอ้โหอันนี้ฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขหน้า
เห็นไหมแปดหนึ่งเจ็ดออกจริงด้วยแปดคืออะไร
คือเบอร์ที่ไปหาเสียงหนึ่งเจ็ดคืออะไร
ผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดเป็นไงล่ะนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ว่าว่ายังไงฮะ ด้วยครับสำหรับคนที่เล่นหวยนะครับ ตามมานะ แปดหนึ่งเจ็ด สามตัวหน้า แปดหนึ่งเจ็ดตัวหน้า สองตัวบนก็เก้าหกเลขทะเบียนรถอาจารย์จริงเหรอ ไม่เดี๋ยวมันเอ้ยเก้าหกนี่มันรถรถ ใครถูก เต็มข้อเลยอาจารย์ผม ผมถูก จริง ถูก แล้วจริงเหรอ
เห็นไหมนะครับแปดหนึ่งเจ็ดมาจริงแต่เป็นเลขหน้าสามตัวนะคุณผู้ชม
ไม่รู้มีใครที่นะ ดีใจกับเลขนี้บ้าง นะคะ นะ ต้อง ต้องมี ครับ